รายงานพิเศษเจาะขบวนการค้าเนื้อสุนัข
จากไทยสู่เวียดนามก็ดำเนินมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ

ออกไปยังเวียดนามอยู่อีกหรือไม่นะครับ

หลังจากที่สายลับ พยายาม เจรจาต้นพร้อมครับ
ขอให้เป้า หมายส่งเนื้อสุนัขสดให้ไปขายอย่างประเทศเวียดนาม มา ได้เลยครับ
หนึ่งในสายลับปีกตัวเข้าไปยังหลังร้าน
พบมีตะแกงต่างเป็นจำนวนมาก
แถมมีเศษเนื้อลักษณะคล้ายเนื้อสุนัข

พร้อมกับอุปกรณ์ชำแหละและถังน้ำแข็งใบใหญ่
สายลับพยายามเปิดดูถังเพราะสงสัยว่า

แต่เจ้าของร้านก็ไม่ละสายตา
จึงเอาตัวดันถังน้ำแข็งพบว่ามีน้ำหนักเบา
ก็อนุมานได้ว่าอาจเป็นถังเปล่า

ทีมข่าวส่งสายลับเดินทางไปยังบ้านของอดีตเอเย่น

ผู้เริ่มตั้งแต่ขบวนการจัดหา
ชำแหละและส่งขายให้กับชาวเวียดนาม
หว่างสองสามสองปีหลัง

แต่ว่าบ่แม่นว่ายายจะรวยแต่เงิน
ก็มาทางนี้เขาก็ส่งไปเวียดนาม
มื้อนึงบ่ต่ำกว่าพันโต
หรือสิกวาง มันมีสองเจ้าสามเจ้าส่ง

ไปเวียด ไปเวียดเลยไปบ่องเลย

ก็คนเวียดมาเลยมาซื้อในเมืองไทยนี่
เขาสิเอารถสิบล้อเขานี่มาแก่ไปเลย
สายลับนำเนื้อสุนัขแดดเดียวให้ดู
แต่จากประสบการณ์ของอดีตเอเย่น
บอกว่าเป็นเนื้อสุนัขที่มีเนื้อหมูผสม
ในอัตราส่วนที่มากกว่า
เนื้อแห้งอันนั้นหั่น
เจ้าเห็นแล้วว่ามันเป็นเนื้อหมาอยู่บ่

มันเหม็นหืน อย่าไป
นี่นี่เนื้อหมานี่

นี่เนื้อมันนี่เขาสิผสมสีมัน สีสีมันมัน

นอกจากนี้อดีตเอเย่นที่ค้าสุนัข

ตั้งแต่มีพรบป้องกันทารุณกรรมสัตว์
และจัดการสวัสดิภาพสัตว์ออกมา
ทำให้กลุ่มผู้ค้าเนื้อสุนัขเบาบางลงมาก
เพราะผู้ร่วมขบวนการส่วนใหญ่ยังถูกจำคุก
เหลือเพียงการบริโภคในครัวเรือนเท่านั้น
แต่ก็ยอมรับว่ายังมีการลักลอบ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน